ดูเรื่องของนักศึกษาหญิงคนนึงค่ะต้องโพสต์เฟซบุ๊กเลย
เพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยคุณนัท พงศ์เพราะว่าผู้ชายแปลกหน้ามาที่บ้านสามวันติด ฮะ
แล้วมาทำตัวตีสนิทกับที่บ้านซึ่งบ้านเธอมีแต่ผู้หญิงค่ะ อ้าว
นี่คือในโลกออนไลน์ก็เป็นห่วงน้องคนนี้กันนะคะผู้สื่อข่าวของเราลงไป
เพื่อที่จะไปดูกับเจ้าของเรื่องเลยนะคะคือนางสาวเวทิกา
อายุสิบเก้าปีเธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง
อยู่ที่หมู่สิบสองตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ทำไมบอกที่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องฝากเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ
คือเธอบอกว่าเธออยู่บ้านเนี่ยตอนที่อยู่บ้านมีผู้ชายแปลกหน้าคนนึง
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีมาจอดรถหน้าบ้านแล้ว
เดินมาถามทางจะไปวัดเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาถามก็บอกทางไป
หลังจากนั้นไม่นานผู้ชายคนนี้ถือมะพร้าวเข้ามาในบ้านบอกเนี่ยเอามาฝาก
ขอบคุณที่บอกทางเธอก็บอกไม่เอาคือปฏิเสธไป
แต่รู้สึกแปลกแล้วล่ะนะคะเวลาพูดทำไมผู้ชายคนนี้มองหน้าตลอดเลย
เธอตลอดเลยคุณยายก็อยู่ด้วยตอนนั้น
ผู้ชายคนนี้ก็กลับไปวันรุ่งขึ้นมาอีก
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านแล้วมาคุยกับยายทวดค่ะ
ทำทีตีสนิทเธอบอกโอ้โหกลัวเลยนะคะ
เพราะอยู่กันแค่ผู้หญิงสามคนมีน้องเก้าขวบอีกคนนึงนะคะ
แล้วก็คุณยายอายุเก้าสิบห้าปีเธอโทรหาแม่ค่ะ
บอกให้แม่มาช่วยไล่ผู้ชายคนนี้ไปหน่อย

ผู้ชายคนนี้ไปถามหาเธอกับพี่สะพ้ายที่อยู่แถวนั้นนะคะ
แต่พี่สะพ้ายไม่บอกปรากฏผู้ชายคนนี้ไม่พอใจ
เบิ้ลเครื่องหน้าบ้านเสียงดังแล้วก็ขี่รถออกไป
เวทิกาบอกว่าเธอไปถามที่วัดนะคะ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ไปวัดจริง
ถามทางจะไปวัดแต่ไม่ได้ไปหรอกนะคะ
แล้วแถมยังมีประวัติเคยถูกจำคุกหกปี
คดีเกี่ยวกับการละเมิดทางเพศด้วย
โอ้โหเจออย่างนี้ผู้หญิงอยู่บ้านกลัวเลยค่ะ
แล้วเข้ามาถึงบ้านมาใกล้ตัวขนาดนี้นะคะ
เตือนทุกคนโดยเฉพาะบ้านที่มีแต่ผู้หญิง
ปรากฏว่าพอโพสต์ไปเป็นไงรู้ไหมคะยังไงฮะ
เขาบอกมีคนเจอแบบนี้หลายคนเลยค่ะ
โดยเฉพาะเด็กสาววัยรุ่นบางคนเนี่ยเจอแบบขี่รถตาม

แล้วก็มีการส่งคลิปของผู้ชายคนนี้
ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นมาให้เธอด้วย

ขอให้ตำรวจในพื้นที่ช่วยลงไปดูด้วยนะคะ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยต้องคดีมาแล้วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าสติไม่ดีก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของการได้รับการดูแลนะคะ
พื้นที่หมู่สิบสองตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ผู้หญิงที่อยู่บ้านไม่สบายใจเลย
ฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ช่วยลงไปดูหน่อยนะคะ